จำได้ไหมฮะที่เราเสนอข่าวว่ามีร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งที่แถว ปทุมธานี ค่ะ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าเป็นคนจีนเป็นชาวต่างชาติ

แต่คนที่ร้านเนี่ยทั้งเจ้าของร้านทั้งลูกสาวทั้งเด็กเสิร์ฟที่เป็นสาวประเภทสองอีกคนนึงอะ
กินเป็นเพื่อนหน่อยนะเดี๋ยวให้เงิน
แล้วก็ให้เด็กเสิร์ฟที่ร้านไปซื้อเครื่องดื่มไม่ใช่บำรุงกำลังนะเป็นลักษณะเครื่องดื่ม
วิตามินวิตามินวิตามินบำรุงร่างกาย
คืออย่าไปเอ่ยชื่อยี่ห้อเขาเลยเดี๋ยวเขาจะเสียหายไปด้วยเขาไม่รู้เรื่อง
เอามาให้ดื่มคนละขวดแล้วบอกให้ตังค์ด้วย
ดื่มไปนี่ฮะอย่างลูกสาวเสื้อสีเหลืองนี่สลบสไหลไปเลย
แม่เจ้าของที่เป็นเจ้าของร้านทั้งเด็กส่งเด็กเสิร์ฟสลบกันหมด
แล้วมันก็ขโมยทรัพย์สินไป ได้ไปเป็นแสน
เรายังคุยกันอยู่เลยว่าเอ๊ะมันใช้วิธีอะไร
เพราะว่าหลังร้านเนี่ยเขาไปเจอเหมือนยาเป็นเม็ดถูกทิ้งอยู่
แต่ไอ้วิตามินเนี่ยก็พนักงานเสิร์ฟเขาก็ไปเป็นคนไปซื้อมาเอง
หรือมันฉวยจังหวะตอนเปิดตอนไหนเออตอนเปิดขวดให้ดื่มหรืออะไรยังไง
หรือมันผสมอะไรยังไงนะฮะนี่ฮะข้างหลังร้านเนี่ย
มีเม็ดเหมือนเม็ดยาเนี่ย อ่า เหลืองใช่ไหม
พอข่าวนี้เขาแจ้งความแล้วนะที่ร้านนี้คาราโอเกะร้านนี้
ยังจับตัวไม่ได้นะคนร้ายแต่พอเราเสนอข่าวนี้เมื่อวาน
ในไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยคุณเห็นมาสอนค่ะมีผู้เสียหายคนหนึ่งดูข่าวเรา
แล้วโทรมาหาทีมข่าวของเราบอกว่าใช่เลย
แบบนี้ที่ร้านก็เคยโดน มอมยาชิงทรัพย์แบบนี้
อันนี้คาราโอเกะที่ปฐุมธานีเราไปร้านอาหารอีสานย่านลาดกระบัง
นี่ฮะ เจ้าของร้านโทรมาหาเราบอกว่าโดนเหมือนกันนะครับ
ผู้เสียหายที่ร้านนี้คือนางสาวศรีนวลก้อนทองแถมอายุห้าสิบเก้ากับนางสาวนิรพรโมรพัฒน์อายุห้าสิบสาม
เป็นเจ้าของร้านขายอาหารอีสานที่ถนนพัฒนาชนบทสองแขวงคลองสองต้นนุ่น
ขณะคนร้ายได้พานางสาวนิรพรไปซื้อเบียร์กับเครื่องดื่มบำรุงร่างกายลักษณะวิตามิน
คนร้ายคนนี้นะครับทุกผู้ชมใครเห็นแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อย
ค่ะเพราะว่าเราถามร้านคาราโอเกะที่ปฐุมอะ
เขาบอกคนเดียวกันแล้วใช่แสดงว่าคนเดียวกันแล้วนะ
เป็นภาพกล้องวงจรปิดในวันที่ร้านขายอาหารอีสานที่แถวลาดกระบังโดน
คนร้ายพาเจ้าของร้านไปซื้อเบียร์กับเครื่องดื่มเป็นวิตามินบำรุงร่างกายห้าขวด
หมวกแบบนี้ลักษณะรูปร่างท้วมหน่อย
นางสาวนิรพรบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มสามสิบพฤศจิกายน
เหมือนกับจงใจที่จะไม่พูดภาษาไทยจะได้แบบเหมือนกับพูดให้ฟังไม่รู้เรื่อง
จับสำเนียงไม่ได้จำไม่ได้อย่างนี้นะครับ
อ้างว่าเป็นคนอินโดขับรถเก๋งสีบรอนเทามาจอดห่างจากร้านสองร้อยเมตร
เดินมากินอาหารที่ร้านแล้วบอกเจ้าของร้านที่เขามีกันสองคน
เพื่อนกันเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวให้เงินสามพันอีกคนนึงให้สี่พัน
ให้นั่งกินเป็นเพื่อนหน่อยแต่ต้องปิดไฟกับปิดเสียงโทรทัศน์ด้วยนะ
เปิดไว้แต่โทรทัศน์แต่ปิดเสียง พฤติกรรมเหมือนกับที่ร้านคาราโอเกะเจอนะครับ
คือกินดื่มกันสักพักนึงก็ขยันขยอให้ดื่มวิตามิน
ที่เป็นเครื่องดื่มบำรุงร่างกายให้ดื่มคนละสองขวด สองขวดเลยนะ
มาอีกทีทรัพย์สินหายไปแล้ว
ทีนี้เขาก็นั่งไปกินไปเขาก็บอกว่าอะไรพี่ป้อม

เบียร์หมดแล้วก็พาเขาไปซื้อเบียร์

จบจักรยานป่านนี้

และสาวประเภทสองที่เป็นพนักงานเสิร์ฟ

แล้วก็จ้างแบบให้เงินให้ดื่มกินด้วย

ทำให้ตายใจว่าเป็นคนไปซื้อของเนี่ย
เครื่องดื่มนี้มาจากร้านเอง

แต่ว่าฉวยจังหวะตอนเปิดขวดให้
คงจะใส่ยาอะไรไปนะครับ
ซึ่งทรัพย์สินที่ร้านนี้โดนไปนะครับสร้อยคอทองคำหนักสองบาท

เลี่ยมทองหลวงพ่อแพรหลวงพ่อคูณในหลวงรอห้า

แหวนทองสี่วงน้ำหนักรวมสี่สลึง
แหวนเพชรอีกหนึ่งวงเงินสดอีกกว่าหนึ่งแสนบาท

เยอะกว่าร้านคาราโอเกะอีกกระเป๋าเดินทางอีก
เสื้อผ้าสบู่ยาสีฟันมันยังเอาไปเลย

รวมแล้วกว่าสองแสนฮะ ค่ะ เพื่อนบ้านมาบอกแต่เช้าเลย ว่าเมื่อคืนพี่ป้อมดูข่าวไทยรัฐไหมดูแล้วเหมือนพี่โดนเหมือนเจ้าเดียวกับ

คนคนเดียวเลย เขาบอกพูดไทยไม่ค่อยชัดใช่ไหมอืม แล้วก็ให้กิน เหมือนกันเลย เหมาเหมือนกัน

โดนทีก็หมดเนื้อหมดตัวเลย

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเอาภาพนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ไปให้ร้านคาราโอเกะที่ปฐุมธานีดู
เขายืนยันเลยว่าคนเดียวกัน

ใส่เสื้อก็ตัวเดียวกันหมวกก็ใบเดียวกัน
จากการตรวจสอบข้อมูลของทีมข่าวของเรานะครับพบว่าผู้ชายคนนี้ยังไปก่อเหตุมาแล้วหลายพื้นที่
มีคนเคยแจ้งเอาไว้ที่พัทยาชนบุรีก็มีนะตอนนี้ยังลอยนวลอยู่นะครับ
ตำรวจสนรัฐกระบังตำรวจปฐุมธานีกำลังประสานกันอยู่นะฮะ
เพื่อจะเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปติดตามตัวคนร้ายนะครับ
ท่านที่เห็นภาพผู้ชายคนนี้ขอให้ระมัดระวังเอาไว้ ใช่
ไปร้านไหนโดยเฉพาะร้านที่มีแต่ผู้หญิง
เปย์สายเปย์ชวนดื่มด้วยกันอย่างนี้ จ้างให้ดื่มด้วย
แล้วก็เอาเครื่องดื่มบำรุงร่างกายที่
แล้วก็น่าจะปลอดภัยมาให้ดื่ม ระวังฮะ สลบเลยครับ ค่ะ